ไปดูการเมืองของประเทศเพื่อนบ้านอย่างพม่ากันหน่อยนะคะ
วันนี้ค่ะนายถิ่นจอเข้าสาบานตน
เป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของพม่าอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
โดยภารกิจหลักก็จะเน้นสร้างความปรองดองภายในประเทศค่ะ
นายถิ่นจอประธานาธิบดีคนใหม่ของพม่า
วันนี้เข้าสาบานตนต่อหน้าสภาแล้วนะคะ
ซึ่งจะทำให้เขานั้นกลายเป็นผู้นำพลเรือนคนแรก
รอบกว่า ห้าสิบ ปีที่ไม่มีสายสัมพันธ์กับกองทัพ

จะมีสมาชิกสภาของพม่าเข้าร่วมแล้ว
ยังมีนักการทูตจากนานาประเทศ
ผู้บัญชาการฐานสูงสุดของพม่าเข้าร่วมด้วย

ในสภาว่าภารกิจหลักของรัฐบาลพม่าชุดใหม่
นั่นก็คือการสร้างความปรองดองภายในชาติ
นอกจากนี้ยังย้ำถึงการแก้รัฐธรรมนูล

แล้วก็ให้เหมาะสมกับพม่าด้วย
นายถิ่นจอปัจจุบันอายุ หกสิบเก้า ปี เป็นคนสนิทของนางองซานซูจี
เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาก็ตาม เนื่องจากถูกจำกัดสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ
แต่ก่อนหน้านี้นะคะนางองซานซูจีก็เคยประกาศว่าเธอจะอยู่เหนือประธานาธิบดี
ขณะเดียวกันเมื่อสัปดาห์ก่อนก็มีการเปิดเผยโผล่คณะรัฐมนตรีชุดใหม่
ปรากฏว่าชื่อของเธอเป็นรัฐมนตรีถึงสี่กระทรวงด้วยกันค่ะ